แหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของคนไทยเลยล่ะค่ะ
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก่อนหน้านี้ด้วยโอ้โห

ขึ้นภูขึ้นเขากันเยอะมาก

คือตอนนี้นะคะก็นอกจากเป็นพระเอกเล่นละครแล้วนะคะ

เพราะคนก็บอกว่าบ้านเกิดพาไปหน่อยจ้ะนะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือคุณหนิงปณิตาค่ะ
หนุ่มเข้มเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าดีใจมากที่บึงการได้รับความนิยม
ตอนนี้คนไปเที่ยวกันเยอะมากเศรษฐกิจกลับมาคึกคัก
แต่ว่าก็กลัวโควิดนะคะมาตรการก็เข้มข้นเหมือนเดิมค่ะ
แล้วก็ต้องถามเข้มว่าเข้มไหนเป็นคนบึงกาล
ไปไหว้ยังไงให้ปังเพราะได้ข่าวว่าเข้มก็ไหว้แรกเลยอะ

คนถามเยอะไหมคะแบบเรื่อง เยอะ
ครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้จัดการนะครับผม

อย่างหินสามวานอย่างภูทอก

ถ้ำนาคาถ้ำนาคีอะไรอย่างนี้ครับ

มีโอกาสมีโอกาสเพราะว่าช่วงนั้นเราเราว่างด้วย
เราก็เลยกลับไปหาคุณตาที่บ้าน
แล้วก็มีโอกาสก็ได้ขึ้นถ้ำนาคากับพวกพี่หนิงอะไรอย่างนี้
อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละคนครับ

คือส่วนหนึ่งแล้วคือเข้มชอบทำบุญด้วย
เป็นสมาชิกมูลนิธิร่วมกระตันยูด้วย

ใช่ก็ถือเป็นการบุกเบิกสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ด้วยนะ
ของแบบนี้ก็อธิษฐานเอาเด้อ